อีกหนึ่งเรื่องที่เขาร้องผ่านสื่อเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องนี้คดีไม่คืบแต่ลูกสาวเขาน่ะตาย

แล้วปรากฏว่ามีรถเก๋งเลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน

คู่กรณีขับรถหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกมิถุนายนนะคะ

คือคดีมันไม่คืบเลยมันนิ่งเลยจริง
ลองไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
นี่ค่ะชนดังโครมเลยนะคะ
คือจะเห็นเลยจากวงจรปิดเนี่ยเห็นไหม

แต่สุดท้ายก็หักเลี้ยวขวากระทันหันนะคะ

เธอก็ชนโครมเข้าไปแล้วเธอก็ล้มลงไป

แต่คู่กรณีไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยอะค่ะ
ผู้ตายชื่อว่านางสาววันลิกา
อายุยี่สิบสามปีเธอเสียชีวิตเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีหกมิถุนายน

ริมถนนชุมชนวัดมาติการามในตำบลห้วยกรด

ซึ่งห่างจากบ้านของผู้ตายแค่ห้าร้อยเมตรค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ภาพวงจรปิดตัวที่สองและตัวที่สาม
ก่อนเกิดเหตุมาด้วยนะคะนี่ค่ะตอนสี่ทุ่มยี่สิบห้านาที
ก็จะเห็นเลยว่ารถของผู้ตายขี่ไปทางตรงก่อนถึงที่เกิดเหตุ
ผ่านไปแค่นาทีเดียวอะหลังเกิดเหตุก็จะเห็นรถคู่กรณีขับสวนมาแบบนี้เป็นรถเก๋งนะคะ
จากนั้นไปดูกล้องวงจรปิดตัวที่สี่จะเห็นรถของผู้ตายขี่เลี้ยวไปในถนนชุมชน
แล้วจากนั้นไม่นานก็เห็นรถของคู่กรณีเนี่ยขับออกมาจากทางที่ผู้ตายเลี้ยวเข้าไปอะค่ะ
แล้วก็ เลี้ยวขวาหนีไปทางพื้นที่หมู่ห้าในบ้านห้วยกรดจังหวัดชัยนาทคือเนี่ยชนละ
แล้วรถของคู่กรณีก็ขับออกมาจากทางที่ผู้ตายเพิ่งจะขับขี่ผ่านไป แล้วก็หนีไปเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะญาติเนี่ยก็ได้มีการไปนี่รถคู่กรณีมาแล้วเห็นไหม แล้วก็หายไปเลย
ญาติญาติเนี่ยเขาไปแจ้งความเลยนะคะกับตำรวจสภ.สังขบุรีให้ตามหารถเก๋งคู่กรณีมารับผิดชอบ ครับ
วันผ่านไปเขาบอกไม่มีความคืบหน้าเลยครอบครัวเลยขอมาร้องผ่านเพจสายใหม่ต้องรอดให้เข้าช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าน้องที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยน้องเป็นหัวหน้าครอบครัวทำงานเลี้ยงดูคุณแม่ที่พิการนะคะ

วันนี้นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพร้อมทีมงานก็เลยพาครอบครัวผู้ตายไปพบกับผู้กำกับการสภ.สรรคบุรีนะคะ
ติดตามความคืบหน้าทางคดี ก็คุยกันอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีได้ค่ะ แฟนสาวของผู้ตายอะนะคะ ก็ออกมาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ ผู้ตายเนี่ยขี่รถออกจากบ้าน
ของเธอนี่แหละเพื่อจะไปธุระตอนประมาณสามทุ่มห้าสิบตอนแรกเธอบอกเธอจะไปด้วยนะแต่แฟนบอกอย่าเลยไม่ต้องมาหรอก
ผู้ตายก็ตอบว่าบ้านแต้มบอกคิดถึงดิสองวิถึง
จากนั้นสี่ทุ่มยี่สิบห้านาที ผู้ตายก็ยังส่งมาอีกบอกเร็วดิ
อารมณ์แบบคุยเล่นกันอะนะคะเร็วอย่างนี้เธอก็เลยแกล้งกลับไปบอกไม่บอกหรอก
นอนนั่นแหละไปทำอะไรหลายที่แล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็คือแซวกันไปแซวกันมานะคะแต่สี่ทุ่มห้าสิบหก
มีเพื่อนใช้โทรศัพท์ของแฟนโทรมาบอกว่าแฟนเธอถูกรถชนแล้ว
ตอนเธอไปดูเนี่ยก็ไม่เห็นคู่กรณีแล้วอะค่ะ
แถมถนนตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นเส้นทางที่แฟนเธอใช้ขี่ไปมาเป็นประจำด้วย
ก็เลยอยากจะฝากไปถึงคนชนรถเก่งคู่กรณีช่วยมารับผิดชอบหน่อย
ถึงสิ่งที่คุณทำลงไป หนูว่ามันไม่ไม่ถูกต้องเลยอะ
ใช่คือเขาควรออกมาควรน่าจะสงสารคนตายบ้าง
มันไม่ไม่ควรจะมาตายอะไรแบบนี้อะจริง คือแบบ
แบบว่าเขามาของเขาถูกแล้วเขาควรจะถึงบ้านอะ
ไม่ใช่แบบว่ามาตัดหน้าเขาแล้วปล่อยเขาไปแบบนี้
ก็อยากให้ออกมารับความจริงรับสารภาพมารับผิดชอบในความผิดของตัวเองนะคะ
ใช่ให้เห็นแก่คนตายบ้างอะเพราะว่ามันมันตายแบบเนี้ย
ตัวเองผิดอะต้องรู้อยู่แล้ว ควรออกมารับผิดชอบใช่
สงสารญาติสงสารพ่อแม่เขาบ้าง ถ้าเป็นครอบครัวของตัวเองอะ
ก็นั่นแหละ ค่ะ คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ลักษณะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางโค้งสองเลน ตรงนั้นเนี่ยยังมีคราบเลือดแล้วก็เศษกระจก
รวมถึงชิ้นส่วนรถสีทองตกอยู่ด้วยซึ่งก็น่าจะเป็นรถคู่กรณี
ครับถามคนที่อยู่ในร้านโต๊ะสนุกตรงจุดเกิดเหตุไม่มีใครให้ข้อมูลเลย
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านคนนึงค่ะเขาบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยเขาหลับอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงโครมหนึ่งครั้งก็บอกเสียงดังลั่นเลยได้ยินสนั่นเลยล่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่าตามมาก็คิดเลยว่ารถชนแน่เสียงแบบนี้
ก็ลงมาดูตอนลงมาเนี่ยก็เห็นว่ามีคนยืนมุงดูกันเยอะแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยรู้มาว่าผู้ตายยังมีสติอยู่บ้างแต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิต
ตอนนี้สิ่งที่ครอบครัวเป็นกังวลก็คือว่า คนก่อเหตุเป็นคนมีฐานะ
หรือเป็นคนมีหน้ามีตาอะไรหรือเปล่าทำไมมันถึงไร้ร่องรอยได้ขนาดนี้
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านของผู้ตายนะฮะ
ได้คุยกับครอบครัวนะฮะก็แน่นอนแล้วครับว่าทุกคนก็ยังโศกเศร้าเสียใจ
คุณพ่อและคุณแม่ พา น้องจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปดูรูปถ่ายของลูกสาวที่เสียชีวิตนะฮะ นี่ฮะ เห็นผ้าขาวๆนั่นไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่บอกเป็นผ้าขาวห่อกระดูกลูกสาว ตรงนี้ก็ จะมีจุดที่เป็นพื้นข้างที่นอนเนี่ย
มีข้าวราดแกงอยู่กล่องหนึ่งด้วย ส่วนนี้คือกระดูกนะฮะ
คุณแม่บอกว่านี่ข้าวราดแกงแล้วก็ปักทูบเอาไว้นะครับก็คงให้ผู้ตาย
คุณแม่บอกว่าตัวเองเป็นคนพิการนะครับพิการมาเจ็ดแปดปีแล้วต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลา
ลูกสาวเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว
เป็นนักกีฬาฟุตซอลด้วยนะครับแข่งฟุตซอลได้ถ้วยรางวัลชนะเลิศมาตลอด
ตอนนี้เสียใจมากทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอยากให้ผู้ก่อเหตุมาขอเข้ามาต่อหน้ารูป

เราโกรธมากไหมแม่คนที่ก่อเหตุชน โกรธ โกรธ เป็นไปได้อยากให้เขามาขอขมาลูกเราไหม อืม ใช่

เองหาช่วยเหลือ

ก็ยังบ่สู้ต่อไปเนาะเจ้าเนาะ ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกเรายังอยู่ก็อยากจะพูดอะไรกับลูกบ้างก็ผ่านผ่าน ก็ให้เขา

บอกน้องเอาตุ้งตังมาใช้

อยากบอกอะไรอยากบอกรักอะไรผ่านลูกบ้างไหมพ่อ รักครับ

น้องรถเขาจะดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่
พี่สาวบอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ย
พยายามตามหาหลักฐานด้วยตัวเอง
ไล่กล้องวงจรปิดก็ไปหาเอง

เพราะไปแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบหน้าเลย

ก็ต้องมาแจ้งผ่านสื่อมวลชนเพื่อขอความคืบหน้าทางคดีด้วย
เผื่อจะช่วยตามตัวผู้ก่อเหตุกันได้
เราถามความคืบหน้าทางคดีไปยังตำรวจนะครับ

ก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบหากล้องวงจรปิด

เนื่องจากจุดเกิดเหตุมีแสงไฟน้อยมาก
แล้วพอได้ไล่กล้องตามเส้นทางต่าง
พบแล้วว่ารถก่อเหตุเป็นนิสสันมาสสีทอง
ตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของรถ
เชื่อว่าคือคนในพื้นที่นี่แหละ

ตำรวจบอกว่าต้องขอเวลาในการตรวจสอบ

หากพบว่าใครทำผิด
หรือว่ามีการแบบเนี่ยที่เห็นเนี่ยแน่นอนคือมันไม่หยุด

เดี๋ยวก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
มีรายงานว่าบุคคลที่คาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ล่าสุดเนี่ยติดต่อมายังผู้นำในพื้นที่
เป็นผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน
เพื่อจะขอเจรจาเยียวยา
ค่าเสียหายกับญาติของผู้ตาย
ซึ่งบอกว่า ทางญาติเนี่ยเขาก็แจ้งกลับไปว่า
ถ้าจะคุยเนี่ยผ่านคนกลางไม่ได้
คุณต้องมาแสดงความรับผิดชอบด้วยตัวเอง
มากราบขอเข้ามาต่อหน้ารูปของลูกสาวเขา

เพราะว่ามันผ่านมาสี่วันแล้วนะครับ